เออแอนจี้ตบมือให้พวกเรา

นี่เราใส่สีชมพู ครับวันนี้
เพื่อเป็นสีที่เฉลิมพระชนมวานของพระเจ้าอยู่หัว
เพราะท่านมีพระสุธิการวันจันทร์
สีชมพูเป็นสีที่ทำให้เป็นมงคลของคนที่เกิดวันจันทร์

แต่บอกว่าถ้าเกิดว่านับข้ามในเวลาของไทย

คือคือสีแต่ละวันเป็นมงคลไม่เหมือนกัน

แต่ถ้าเกิดว่านับมาเป็นเวลาตามเลิกของเมืองไทย
ก็จะเป็นวันอังคาร

จะเสริมพระองค์ท่าน ทั้งจันทร์และทั้งจันทร์และอังคารใช่ไหมคะ
แต่สีชมพูเป็นสีที่สะท้อนทำให้หน้าเรามีความรู้สึกสุขภาพดี

แบบเลือดฝาด เลือดฝาด
ราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังจะออกจากบ้านวันนี้นะครับ
กำลังใส่เสื้อสีเดินกลับไปเปลี่ยนสีชมพูหน่อยก็ดี

ขนมเป็นสีชมพู นะครับ

เมื่อวานนี้ที่เราเสนอข่าวว่าพบศพหญิงเร่ร่อนที่ถูกฆ่าอย่างโหดเลยนะคะที่ใต้ สะพานกับรถลาดพร้าวนะคะครับ อืม

เป็นข่าวหน้าหนึ่งคุณหนุ่มช่วยยกให้หน่อยนะคะ
ท่านพลตำรวจโทสานิทมหาถาวรนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้บอกว่าพบคราบเลือดบนเสื้อจิมมี่ผู้ต้องสงสัยชาวพม่า
ท่านบอกว่าล่าสุดได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ ของกองของของของเนี่ยค่ะสำนักงานตำรวจว่า
และตรงกับนายสอนชัยนายเสถียรสอนชัยศพที่สามที่ถูกพบบริเวณใกล้เคียงกับสถาบันธัญลักษณ์ในวันที่หก
คนแรกก็เป็นชายเล่ร่อนเหมือนกันนะคะแล้วก็ถูกพบเรียงกัน
ส่วนศพที่สามนั้นศพที่สองเป็นหญิงเล่ร่อน
และศพที่สี่ที่เราเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้ก็คือ

น่าจะเป็นการฆ่าต่อเนื่องจริงนะฮะ
ส่วนอีก แต่ทีนี้ขอโทษนะครั้งแรกเราอยู่ที่ปทุม

แต่ศพที่สี่เนี่ยอยู่ที่ลาด อยู่ที่ลาดพร้าวก็
ใช่ใช่ถูก ทั้งสามศพแรกเนี่ยอยู่บริเวณปทุม ใช่ไหมฮะ เออ
สุดท้ายอยู่ที่ลาดพร้าว แล้วก็ยังพบคราบเลือด
เป็นของสองศพหญิงนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวจะเสนอต่อไปนี่ท่านก็บอกว่าสองศพแรกเนี่ย
นะฮะชายชายชาวพม่านี่นะคะ

ขณะนี้ตัวผู้ต้องสงสัยยังให้การปฏิเสธอยู่ค่ะ

การดำเนินทางทางคดีเนี่ยน่าจะไม่ผิดตัว

แต่ก็ยังไม่บอกว่าเขาทำหรือไม่ทำทั้งหมดนะฮะ

แต่ว่าสภาพของศพเนี่ยนะครับก็เหมือนกันทั้งสี่ศพนะ
คือจับมือไขว้หลัง อ่า แล้วก็แทง
มีลูกมีศพหนึ่งจับยนน้ำหรือไงผมไม่แน่ใจนะ

ผู้หญิงศพที่สองเนี่ยโดนโดน
กรีดท้องเหมือนไส้เส้ยทะลักนะฮะ
ส่วนศพสุดท้ายก็เอาก้อนหินทุบหัว

แทงจนเสียชีวิตนะครับน่ากลัวมากนะ
คือการฆ่าเหมือนกับมันจิตนะ
ไม่ใช่ว่าทะเลาะกันแล้วฆ่าโดยอะไรนะรู้แก่โทษะ
ไม่ใช่อันนี้คือตั้งใจทรมาน
แล้วก็ทำติดกันสี่ศพ

ใช่เพราะว่าโอ้โหอันตรายเหลือเกินอย่างนี้แบบ
ประชาชนเดินไปไหนมาไหนก็ต้องระวัง

นะ ต้องหาต่อไปนะครับ ต่อไป

กทมเตือนสิบสามเขตริมเจ้าพระยารับมือน้ำเหนือแน่นอน

สั่งจัดกำลังนะฮะเจ้าหน้าที่
ช่วยเหลือประชาชนในกรณีฉุกเฉิน
เปิดเผยหลังการประชุมคณะผู้บริหารกทมนะครับ

กทมเนี่ยนะครับมีฝนตกหนัก
โดยระหว่างวันที่หนึ่งถึงเก้าตุลาคมนะครับ
ปริมาณฝนรวมที่สำนักระบายน้ำเนี่ยนะครับ

มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง เก้าจุดสาม นะครับ
ส่วนสถานการณ์ฝนในสัปดาห์นี้กรมอุตุนะครับ
คาดว่าระหว่างที่ สิบสองถึงสิบห้า ตุลาคมนะครับ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
ในบางพื้นที่ของกรทมมาอีกแล้ว
ถึงสิบห้าเราเสนอข่าวนี้ฝนตกทุก
ยังไม่มีอันไหนที่บอกว่าฝนหายหรือว่าจะผ่านไปเออ

สำหรับแนวเขื่อนกั้นน้ำแนวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากทมนะครับ
ได้ก่อสร้างแนวกั้นน้ำต่อเนื่องไว้ครบแล้วนะครับ
โดยใน จุดที่มีลักษณะเหมือนฟันหลอเนี่ยนะฮะ อืม
ได้จัดทำแนวเขื่อนกั้น น้ำอ้อมไว้ด้านหลังอ๋อเป็นแอล
ส่วนบางพื้นที่ที่มีการลุกล้ำริมน้ำนะฮะ

ได้จัดเตรียมกระสอบทรายสำรองไว้ครบเรียบร้อยทุกจุดนะครับ

กรทมเองเนี่ยได้มีการเตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์
น้ำฝนแล้วก็น้ำเหนือไว้เป็นอย่างดีนะครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยทั้งสิบสามเขตนะครับ

ก็เจ้าหน้าที่เองก็เตรียมกำลังไว้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วนะครับ
จัดเตรียมหมดนะฮะยาเอ่ยเวชพันธุ์
เครื่องอุปโภคบริโภคสำรองไว้ทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว

แต่เขาจะไปท่วมในที่ที่เราไม่ได้เตรียมไหม
ตรงนั้นไม่เท่าไหร่หรอกต่อให้เตรียมไว้แต่สุดท้าย
คือประสบการณ์จากคราวก่อนหมายถึงว่าเราเรากักน้ำไม่ให้เข้า

อันนี้พอกักไว้มากพอมันสูงแล้วพอมันทะลักคราวนี้

เขาบอกเขารู้กันอยู่แล้วว่า ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเมืองเป็นประเทศที่แบบต้มน้ำต้องผ่านจะมี

น้ำก็ผ่านใต้ คนอยุธยาก็เป็นอย่างนี้อยู่
แต่ พอมา ปัจจุบันเนี้ยปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบว่าพอมันพัฒนาเจริญขึ้นเนี่ยก็เหมือนเป็นทางน้ำผ่านนะ
สร้างทาวน์เฮาส์ไปกั้นทางน้ำทั้งนี้อะไรอย่างนี้
คนเยอะก็ควบคุมไม่ได้ทางที่น้ำควรจะผ่านก็ไปสร้างถนนขวางด้วย
ถนนขวางนี้มันถึงตรงนี้เร็วกว่าก็ไปขวางทางที่มันจะลงน้ำลงมาจากภูเขา
ทุกสิ่งทุกอย่างบางทีมันเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ ใช่
นอนสิไม่ใช่ทุกทุกอย่างเลยแน่นอนสิคะคุณ
เนี่ยลงหน้าหนึ่งเนี่ยนะคะก็แน่นอนค่ะอย่างที่เราเห็นนะ

ไม่ใช่ไป พัก ผ่อน นิด พักหัว พักผ่อน พักส

ก็กำลังเป็นที่จับตามองระหว่างวุ้นเส้นกับชาคริสใช่ไหมคะ

แล้วก็ยังใช้คำว่าสามีภรรยาได้นะคะ
แต่ทั้งคู่ต้องบอกว่าเก็บตัวเงียบ
ใช่ ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเลยทีเดียวเชียว มีเพียงคนใกล้ชิดมีแต่ เพื่อนๆพูด
ท่านั้น เออที่มายืนยันนะว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะยังอยู่ในระหว่างตกลงกันตกลงอะไร ว่า ตกลงอะไร
อันนี้ก็งงตกลงอะไรเพราะว่างี้ล่าสุดเมื่อวานก็มีรายงานว่าวุ้นเส้นก็เดินทางไปกับเพื่อนสาว
นะฮะนั่นก็คือคริสหอวังนะฮะก็ไปพักผ่อนแล้วก็ไปทำบุญกันที่ฮ่องกง
ไม่กลัวเหรอพายุนะ เออ หรือมันผ่านไปแล้วไอ้ชบายังยังอยู่ ไม่ แอรี่แอรี่ ผ่านไปแล้ว เออนั่นน่ะสิ สำหรับ แอรี่อ๋อชบาผ่านไปแล้ว
เดี๋ยวก็ฮึดฮึดครึ่งครึ่งครึ่งอย่างนี้เนาะ
สำหรับความเคลื่อนไหวในโซเชียลนี่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า
ทั้งชาคริสกับวุ้นเส้นเนี่ย
ยังคง เขาบอกว่าปกติดี โดยชาคริตเนี่ย อืม
ก็ลงรูปนะรูปการทำงานของเขา
แล้วก็รูปร้านอาหารเขาอยู่ตลอดเวลา

อืม เออเงียบไปเลยนะฮะ ไม่ รูปของรูปคู่อะไรไม่มีทั้งนั้น

วุ้นเส้นงดตอบปมหย่า

เออไปถ่ายเป็น ต่อแล้วก็ แบบว่าไปอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะใหก็ยังร่าเริงอยู่
เพื่อนถ่ายเล่นกัน ใช่ฮะเจี๊ยบเจี๊ยบอูดแล้วก็แหม่ม เป็นภาพมุมกดค่ะจริงๆ นั่นคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มเหรอฮะ เจี๊ยบนี่หน้าผากสูงขึ้นไปเยอะเลยนะตอนนี้ เหรอ

ล่าสุดวุ้นเส้นเนี่ยเขาก็ได้เปิดใจนิดนึงนะ
ด้วยน้ำเสียงนะที่สดใส ที่ว่าทางผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้ก็สบายดี
ความรู้สึกก็ยังโอเคดี นะฮะแต่ก็ยังไม่สะดวกที่จะตอบคำถามอะไร นั่น
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวติดต่อกลับไป ต้องขอโทษด้วยจริงๆ
อยากจะพูดจะติดต่อกลับไปให้เหรอแน่ใจเหรอไม่ตาย

โอเคโอเค นอกจากนี้นะคนใกล้ชิดของชาคริตเนี่ยเขาก็ยังได้อัปเดตนะ
เขาเรียกได้ว่าความคืบหน้าของเขาเนี่ยนะฮะว่ายังไม่พร้อมที่จะพูดเหมือนกัน
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะแล้วก็ช่วงนี้กำลังยุ่งอยู่กับการทำงานแล้วก็ละคร
รวมถึงรายการใหม่ด้วยนะคะที่กำลังจะเปิดตัวเร็วนี้
รู้สึกพรุ่งนี้จะอัดนะรายการนี้ โอเคนะ

พี่หนุ่มอัดเมื่อไหร่นะคะ

พวกทีมงานได้ไหมจะได้ไป

ยุ่งเราเรื่องแบบเนี้ย ก่อนหน้านี้เราเพิ่งเสนอข่าวไปว่าเขาไป up level ในที่
ฮันนีมูนรอบสองอะไรที่ญี่ปุ่นไงจำได้ปะ สองคน เพิ่งจะมีข่าวแบบ ไม่รอดเอ้ยทำไมวันนี้ เอ้ยทำไมมึงดำจังเลยวะหรือว่าเป็นสีชมพูไง เร็วๆนี้เองนะ

เหมียวมึงดูตัวเองดิดำมากเลย

คือก่อนก่อนหน้านี้ทางคุณชาคริตกับทางคุณ สงสัยลูกชิ้นสองถุงคงไม่พอ เอา

กะว่าจะอับมันเป็นลีนีออนนะพี่
โทษนะเวลาเวลาฉันไม่มาจะเอามาทำไมลูกชิ้นน่ะ

หนุ่มเมื่อวานกินเขาหยุดกินเจเมื่อวานยังกินต่ออยู่เลยอะ

วันนี้วันนี้จะกิน กินเพื่อสุขภาพกินเพื่อละเว้นเนื้อสัตว์นะ
แล้วถ้าคุณได้บุญนะคุณทำได้นะ
คุณอธิษฐานแผ่ส่วนกุศลให้ใครต่อใคร

มันบาลานซ์กันไม่ได้บาป เหรอ

บางส่วนช่วยมันช่วยมันทำเสียงแข็งใส่

ประยุทธ์นะชมแจ็คหมาว่า
เล่าประสบการณ์การทำงานสามสิบปีภายในสิบนาทีได้อย่างดี
เมื่อวานนี้ค่ะเวลาห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็นนะคะ
วิเทศสโมสรกระทรวงต่างประเทศนะคะ
มีรายงานว่านายแจ็คหมาผู้ก่อตั้งบริษัท

มากรวยแบบรวยแบบอภิอภิเลยอะ

ต่อด้วยการประชุมสุดยอดกรอบความร่วมมือของเอเชียเนี่ย
โดยกระทรวงต่างประเทศนั้นได้เผยแพร่ภาพผ่านเฟซบุ๊ค
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นเวลาสิบแปดนาที
หลังจากจบการเสนอพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ใน สามสิบ ปี ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีเท่านั้น

ซึ่งสิ่งที่นายแจ็คหมาสร้างมาเนี่ยนะคะเป็นจินตนาการ

และถือว่าเป็นประโยชน์ที่ที่

คือประสบการณ์ของมวลมนุษยชาติทุกประเทศ

ใช่สุดยอดเลยอะจริงแจ็คหมาเนี่ย คุณเอาไปใช้ได้ไหมคุณทำ business

อย่างเช่นที่เขาบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยมันต้องรู้จักคำว่า

รูปของพัชนะอะไรอย่างนี้รู้จักคำ
อย่าไปกลัวความผิดผิดพลาดหรือว่าล้มเหลว
เพราะว่ามันจะก้าวไปสู่เป็นบทเรียนในการก้าวไปสู่ความสำเร็จอะไร
เขาเคยไปสมัครเป็นพนักงานขายพิซซ่าหรืออะไรสักอย่างนั้นไม่ได้นะ
ตอนนี้นางเลยแบบว่าซื้อไว้เลย
ซื้อไว้เลยจริงโอ้โหรวยแบบ ซื้อไว้เลย

เนอะช่วงหน้า

คนเล่นโปเกมอนบอกเบื่อเอือมไม่อยาก
เห็นปิกาจูแล้วเบื่อมาก

โถฉันบอกแล้วว่าเหมือนไฟลามทุ่งอะ

เตือนคาร์บอมตอนนี้เนี่ยในในประเทศไทย

มีอยู่ประมาณสองสามลูกซ่อนอยู่

ระวังนะฮะตอนนี้เดี๋ยวกลับมาครับ
มามาเจอเรื่องนี้เลยนะคะเป็นข่าวออนไลน์ค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลนะคะ
ผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ว่ารับออกมาคือมีข่าวลือ
มีข่าวพูดถึงว่าจะมีมีเรื่องนี้

ณฑลเนี่ยท่านบอกว่าก็ได้รับได้รับรายงานมานะฮะ
แล้วก็เลยไปถกกับหน่วยงานความมั่นคง
รับว่าข่าวการแจ้งเตือนคาร์บอมสามจุดบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนี้เป็นเรื่องจริง
ได้รับการเตือนมาอย่างนี้คือจะเขา
การข่าวบอกว่าจะเกิดภายใน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลา

พื้นที่เสี่ยงคือห้างสรรพสินค้าแหล่งท่องเที่ยว
โดยผู้ก่อเหตุนั้นมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ

พบตรก็บอกว่าได้เรียกประชุมฝ่ายความมั่นคง
หลังจากที่มีข่าวแจ้งว่าจะมีกลุ่มผู้ก่อการร้าย
เตรียมก่อเหตุคาร์บอมสามจุดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล

โดยมีเป้าหมายที่พื้นที่เสี่ยงเป็นห้างสรรพสินค้า
ลานจอดรถและตามแหล่งท่องเที่ยว
ทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำชับ

ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการก่อการร้ายและการวินาศกรรม
ภายหลังการประชุมนะคะท่านก็บอกว่ามีที่มีข่าวเนี่ย
ก็ทราบมาแล้วแล้วก็ประชุมแล้วนะฮะ

เป็นกลุ่มผู้ก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
กำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกส่วนทุกหน่วยงานปฏิบัติตามมาตรการป้องกัน
การก่อวินาศกรรมใช้พื้นที่เสี่ยงซึ่งก็

เป็นที่ที่เขาเรียกว่าเป้าหมายอ่อนแอคือคนเยอะ
ก็ดูยากว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย

ก็ประมาณว่าเหมือนกับให้เกิด

ออกไปไหนไม่ใช้ชีวิตตามปกติอย่างนี้
ครับนะก็ก็ระวังกันสักนิดนึงแล้วกัน

อะไรที่วางทิ้งไว้รีบแจ้ง

คุณไม่ไปไหนอยู่แล้วนี่คุณทำงานเจ็ดวัน แต่ พี่มาเขา ออกอีเวนต์เขาต้องไป เออเนอะ ก็ นั่นน่ะดิ
ใช่ต้องไป เมื่อวานก็ยังไปมาเลย
แต่อย่างพี่ม้าไม่เป็นไรหรอก โดนสักกี่ลูกก็ไม่ทำอะไรพี่ม้า ได้หรอกเออไม่มีใคร โคตรเออทำไมอะ
ไงก็ไปไปงานศพฉันแล้ว ไม่กลัวหรอก อุ้ยไม่ไปไม่ไปยังอยู่
เรามาคุยกันเลยดีกว่างั้นส่วนพวกเราต้องไม่ใส่สีดำเก๋ๆเราสีสี
เมื่อกี้มีคนส่งมาบอกว่าหางดงอากาศแจ่มใสมาก
เย็นหรือยังฮะเชียงใหม่ตอนนี้เริ่มเย็นหรือยัง
เห็นเมื่อวานพี่เมียวบอกนะ บอกเรื่องอากาศมาว่าทางเหนือกับอีสาน
ที่เดี๋ยวจะหนาวมากบอกมาหน่อยไลน์บอกเราหน่อย นะฮะ
ไลน์มาบอกนิดนึงว่าใครอยู่ทางภาคเหนือนะฮะเชียงใหม่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมี
เราจะได้ไปเที่ยว ความคืบหน้าไงบอกด้วย
สวัสดีขุนหารอากาศดีมากที่ไหน ขุนหารคืออยู่ที่ไหนฮะขุนหาร

คุณเดชเป็นหนังเป็นหนังเป็นภาพยนตร์ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว โอเค

โปเกมอนตอนนี้ศูนย์พันเกือบจะศูนย์พันแล้ว ไม่ต้องมาทำเสียงเข้ม
คุณนั่นแหละเล่นตัวดี คนเบื่อมากนะฮะเขาบอกงี้
ทางธุรกิจบัณฑิตนะฮะเป็นโพลนะครับของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยนะครับ
ได้มีการไปสำรวจประชาชนทั่วไปเรื่องผลกระทบนะของผู้เล่นโปเกมอนนะฮะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า คน
ปรากฏว่า สอง เดือนที่ผ่านมานะครับกระแสความนิยมเนี่ยของโปเกมอนเนี่ยนะฮะ
ลดลงไปอย่างรวดเร็วสุดๆเลยนะครับลดลงไปเนี่ยนะฮะเอ่อเรียกว่า จากจากจากจากมีเพียงเขาเรียกอะไรอะ เอ่อถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ อะพี่เหมียว
โอ้โห บริษัท ปิกาจูของผม ไปเลยนะ คือมันลงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีคนจับอยู่ไม่ใช่ที่ อ๋อ อันนี้มันรูปภาพ นี่รูปภาพเก่า
จากสมมุติว่าคนร้อยคนน่ะพี่เหมียวคนร้อยคน ตอนนี้นะ หายไปเจ็ด หายไปเจ็ดสิบคน
ไปตามหาซากุระไม่เจอแล้วไม่มีใครโปรยเลย

คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีแบบไอ้พวกโปเกสต๊อปใช่ไหมฮะ
เขาจะมีแบบไปเป็นปล่อยเป็นซากุระออกมาให้คนไปจับไปอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่เห็นมีคนปล่อยแล้ว หรือบางทีเนี่ยขับขับไปกดเข้าไปดูหน่อย ใช่
อุ้ยยิมเมื่อก่อนมีตัวใหญ่ๆยืนอยู่สัตว์ประหลาดยืนอยู่ไม่มีแล้ว
ว่างยิมว่างไม่มีใคร คือไม่มีใครเข้าไปเล่นอะพี่ ขนาดผมเองอะ เก็บไปหมดแล้วเหรอ อ๋อมันก็เลยไม่มีใคร
เห็นไหม อยากเอาชนะ จำไม่ได้แล้วผมอยู่เลเวลไหนอะไรผมไม่เลิกเล่น
เห็นไหม วันนี้ฉันถอนไปแล้ว เหรอ คือเขาน่าจะคืออันนี้ผู้ผู้สร้างผู้ผลิตช่วยปล่อยอะไรใหม่ๆมาบ้าง เห็นไหม
เห็นไหมจำจำที่ฉันพูดได้ไหม เริ่มครั้งแรกเลยที่บอก เดี๋ยวก็เลิก ได้ค่ะ ไม่บอกเดี๋ยวก็เลิก ทำเสียงเข้มด้วย
เออพี่ม้าแบบเป๊ะเลยทำนายเป๊ะเลยนะ เขาบอกงี้ เออไม่ได้ทำนายหรอกของแบบ
สาเหตุที่ทำให้การเล่นโปเกมอนลดลงคือหนึ่งเบื่อจำเจ ถูกต้อง
ร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะสองนะฮะเล่นตามกระแสร้อยละยี่สิบสามกว่า สามนะครับมีแต่ตัวโปเกมอนเดิมๆไม่มีตัวใหม่ เพราะอะไรจำเจยังไงฉันเอง
จี้ฟันธง น่าเบื่อนะฮะ สิบเก้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนความกังวลใจของผู้เล่นในเกมการตามจับโปเกมอนนะครับ เบื่อ
อันดับหนึ่งนะฮะกังวลใจในเรื่องของอันตรายนะฮะเดินไม่ถูกทางเท้านะครับ
อันตรายในยามวิการปล้นจี้ชิงทรัพย์
อันตรายจากการข้ามถนนรถชนเนี่ยนะฮะร้อยละห้าสิบสามเลยนะครับ
เดี๋ยวนะทำไมเปอร์เซ็นต์มันมากกว่าร้อย อ๋อแต่อันละร้อยร้อยนี่ก็คือเกินครึ่งหมดเลยที่กังวล
เธอเข้าใจคำนี้ไหมมันไม่มีความคลาสสิก ไม่เหมือนหมักฮอส

อ้าวงั้นไงอาจจะ เราก็ตั้งใจว่าเราจะเป็นคนดีค่ะเนาะเราก็พยายามแบบค่อยๆเล่น

พูดออกสื่อพูดออกสื่อ

ไม่พันหนึ่งไว้ซื้อลูกบอล
เออฉันก็ซื้อเป็นทีนึงเลยฉันก็ไม่ได้เลย
ดิฉันไปเชียงใหม่พาฉันไปจับในดงอะไรก็ไม่รู้

อ๋อเพิ่งจะนึกออกเหรอเพิ่งนึกออก
จากหลังจากเล่นโปเกมอนมายูดูดนิ้วเท้าไปพัก เออเห็นไหม

มันเป็นของแบบว่า ยุค ยุคสมัยที่แบบว่าเอาแต่เปลือกอะ เขาเลิกแล้ว พี่

ไพ่ตองไง คลาสสิกเล่นไพ่ตอง คลาสสิกอะ ทุกอย่างคลาสสิกอะเออ ใช้สมองใช้สมองถ้าเล่นเกมต้องเล่นอย่างนี้
ไม่เล่นเอาตังค์ใช่ไหม เอาดิ บ้าไม่เอาไม่มัน
เหมือนอย่างนี้ไงจำเรื่องตุ๊กตาได้ป่ะ เออบลายไง ไอ้บลายเหรอ

เพราะสวย ใช่มันอะไรที่มันแบบว่าคนที่มันแบบจับต้องแล้วมันมีความรู้สึกว่า
รักเนี่ยนะมันมีความคลาสสิกมันอยู่นาน

ใช่ ใช่ อยู่ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว
เป็นไหมพี่ม้าเล่นเป็นต้องเล่นเป็นอยู่แล้วนะพี่ม้าผมดูแล้ว
คนที่เล่นเป็นตายหมดแล้ว

มาดูเราเคยมีความขัดแย้งกันว่าโทษประหารเนี่ยจะให้เลิกนะฮะ

ได้จัดเวทีเสวนาแล้วก็เตรียมผลักดันให้ยกเลิกโทษประหาร
เพราะเขาบอกว่าโทษการประหารชีวิตนั้นมันลดการทำผิดหรือว่าควรคิดใหม่

นายวีรพงศ์รามางกูลก็บอกว่า
จุดประสงค์ของการประหารชีวิตเนี่ยคือการแก้แค้นทำให้คนกลัว

นี่เขาบอกว่าแล้วไม่ให้กลับมาทำกระทำผิดอีก
โดยอำนาจรัฐจัดการคือไม่ใช่แน่นอนมันจะเอกชนจัดการได้ยังไงนะฮะ
ซึ่งไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะดำเนินนโยบายนี้

แต่จะสร้างความเครียดแค้นให้สังคม

ทุกประเทศทั่วโลกต่างถกเถียงกันด้วยข้อกฎหมายของโทษประหารชีวิต
ซึ่งวิธีนี้ไม่ได้การันตีว่าจะสามารถยับยั้งการก่ออาชญากรรมได้
อีกด้านหนึ่งเห็นว่าผู้ที่ก่อเหตุสะเทือนใจถึงร้ายแรง
ถึงชีวิตผู้อื่นนั้นควรได้รับการเสียชีวิตเช่นกัน
ของคนไทยนั้นมีความคิดที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ
ว่าควรจะมีอยู่หรือว่าควรจะยกเลิก
ซึ่งนายคนนี้นายเจมส์ลินส์รองผู้อำนวยการแผนกโครงการปัญหาระดับโลก
คนทั่วโลกมีโทษอยู่๑๖๓๔คนประมาณต่อปี
แต่ว่าอยู่ในประเทศจีนหรือว่าอะไรต่างยังไม่ได้นับนะฮะ
คือมันเหลือไม่กี่ประเทศแล้วล่ะที่มี
แต่ว่าเป็นประเทศที่เขาก็จัดการปัญหาเขาเองเปล่าวะ
ไม่รู้แต่ผมว่ายกเลิกเหรอคุณประเทศไทย มันมันมันไม่รู้ดิผมว่าก็นี่ไง

เขาบอกมีอย่างน้อย ยี่สิบ ประเทศที่มีตัดสินการประหารชีวิตบุคคล

แอลจีเรียบาเรนอินเดียอิหร่านสหรัฐเองก็มีในบางรัฐนะ

พบว่ามีการตัดสินประหารชีวิตผู้ต้องขังอย่างน้อย

ที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเก้า คนประหารไปแล้วเจ็ด
คือเขาจะใช้เวลาเยอะในการจะเอาใครไปประหารนี่จะ

ก็จะตีอยู่ในคุกกันนานเลยทีเดียว
คือ สี่สิบ ร้อยสี่สิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเขายกเลิกไปเนี่ย

คือไม่รู้นะในมุมของผมอันนี้ใส่ไข่เฉยนะ
แค่รู้สึก ว่า เออมันคือข่าวใส่ไข่ไงเราก็ต้องพูดเสริมใส่ไข่ของเราเข้าไปในความรู้สึกของเราเองคือผมรู้สึกว่าอ้าว ต่อไปถ้าเกิดไม่มีการประหารอีกหน่อยเดี๋ยว ช่วง ใส่ไข่

อีกเนี่ย คือ คือประเทศของเราไม่ได้เหมือนประเทศอื่นปัญหาของเราคือ พอโทษ
เพราะว่าประเทศอื่นเขาจับตลอดชีวิตเขาตลอดชีวิตไปเลย
สักพักเดี๋ยวออกมาแล้ว อืม มาแล้วแล้วไม่นานด้วยนะ โดนไปแบบโทษประหารหรืออะไรพอมีอะไรงิ้งงิ้งกับเหลือยี่สิบปี ยี่สิบปีเสร็จทำดีทำดีในนั้นอีกลดไปอีกสิบแป๊บเดียวอ้าว แต่ผม
ผมจะบอกให้นะกฎหมายในเมืองไทยที่คุณจะต้องแก้อันดับแรกคืออะไรรู้ไหม
คือไอ้เยาวชนที่บอกว่าโอ้ต้องติดพวกบ้านเมตตาบ้านอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปทำผิดไปฆ่าเขาตายไปยิงกันตายเสร็จปุ๊บ

ต้องมีโทษที่มันเทียบเท่ากับผู้ใหญ่เลย

การที่มีคนที่ทำผิดร้ายแรงอย่างนี้
มันมีจากทางที่แบบว่าตั้งใจกับโทษะ
กับโรคภัยไข้เจ็บในสมองหรือร่างกาย

คืออย่างนี้ไอ้ฆาตกรเมื่อกี้ที่มาฆ่าสี่ศพอย่างนี้
ผมว่าในสมองมันต้องมีอะไรที่มันแบบ เนอะมันมันต้องมีสารอะไรที่มันหลั่ง
แต่ฉันว่าถ้าเขาบอกว่าการประหารชีวิตเพื่อแก้แค้นมันก็ไม่ใช่นะ

โอ้โหงั้นสมัยก่อนเขาจะไปประหารชีวิตกันทำไมล่ะ

อย่างนี้ไปข่มขืนเด็กและฆ่าอย่างนี้

ข่มขืนเขาแล้วฆ่าเขาอย่างเงี้ยแล้วติดคุกเข้าไป

ก็เนี่ยพี่แต่ว่าถ้าจะมายกเลิก ไม่ข่มขืนไม่ประหารนะ
หมายเราต้องอ่อนไม่ต้องเอาให้หนักกว่านี้อีก

แต่มันแบบว่าเข้าไปแล้วมันดัดสันดารไม่ได้เลย

ต้องหาชีวิตผมก็ไม่กล้าทำแล้ว เฮ้ยถ้าโดนจับไปต้องโดนฆ่าแน่ๆป่ะ อืม

มียศลดหย่อนเนี่ยมันจะได้กลัวมันต้องไม่มีลดหย่อนต้องเอาให้หนัก

แหละก็ดีแล้วถกกันจะได้รู้เหตุผลของแต่ละ
พื้นฐานของสังคมในครอบครัวอบรมกันให้ดีก็แล้วกัน จบ ง่ายๆแค่นั้นเองอะมาออก กำลังกายกันดีกว่าเรา สองคนนี่ต้องฟังให้ดีนะนี่ไง คะอืมนะ เอา ครับโอเคโอเคเสียงเริ่มเสียงเริ่มเออเออ เสียงนั้นนะ เสียง สาม ครับพี่ เป็นสิ่งที่เขาถนัด ออแอ เสียงสาม เลยสองตก อะ เขาเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบประหยัดเวลา
นะ ส่วนมาก คนข้ออ้างกันเยอะมากเลยว่า เออดี
ไม่อยาก ออกกำลังกายเพราะว่าไม่มีเวลาถูก ต้อง เปิดให้หน่อยสิ ก็คือ ฮะ ยังไง ไม่มีเวลา หน้าเจ็ดอยู่ข้างนอก ได้สิครับ ไหวไหมไหวไหมไหว ไหม คอลัมน์ทัน โลกคอลัมน์ทัน โลก

ไม่มีเวลาที่จะออกกำลังกาย

เรื่องที่สำคัญของชีวิตเลยทีเดียวนะคะดังนั้น เอ้ย เร็ว
นี่ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ไม่ต้องแล้วเขาขึ้นให้แล้ว

ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายนะ
เขาทำอย่างนี้เอางี้ง่ายเลยนะ
เริ่มต้นงี้ปฏิบัติให้เป็นประจำทุกวัน

ถ้ำนี่ก็เขื่อนไว้ไปมา

เคลื่อนไหวไปมานู่นนี่นั่นต่างนานา
อย่างสมมุติคนเกาหลีขอโทษนะคนเกาหลีเขาจะอย่างนี้
เขาจะอย่างนี้เวลาเดินเขาจะทำอย่างนี้

อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แค่นี้ก็ได้ละ

เพราะมันจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นการ

แคลอรี่ด้วยนะต่างนานา

ไปจอดรถในที่ที่ไปทำงานเนี่ย

แต่อันนี้คือผมผมมีไอ้ตัวเนี้ยผมก็ชอบนะ เวลา ใช่มันจะบอกเลยว่าเราอะหัวใจเต้นเท่าไหร่ใช่ ที่วัด
คาลอรี่เท่าไหร่เดินขึ้นบันไดกี่ขั้นเดินได้วันหนึ่งกี่ก้าว
บางทีคนเราเดินเยอะเนี่ยดีนะ

ให้คุณทำอะไรก็ได้ในการวิ่งเหยาะ

ระยะเวลาในการวิ่งควรจะเท่าไหร่ขึ้นไปพี่?
คือกำหนดให้พวกแกคงยากอะ

ให้กำลังใจกันซะละ คือแบบ
มันต้อง ไม่รู้จะพูดยังไงเออ

มันน่าจะสักประมาณสามสิบห้านาที
เพราะว่าจะมีแบบว่าสิบถึงสิบห้านาทีเนี่ย
อ้าวนี่เป็นรูปฉันออกกำลังกายสิบหรือ
สิบห้า นาทีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการ

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงได้ทำการ

ถึงได้บอกแบบประหยัดเวลา
คุณก็ไม่ต้องมาถามว่าคุณจะกี่นาทีนาที ขอให้แกทำเถอะเออทำไปเถอะ
บอกข่มขืนต้องตัดไอ้นกเขามันค่ะ

แต่เมื่อกี้มีคนบอกว่าเชียงใหม่หนาวแล้วหางดงหนาวแล้ว

พอมันตัดไปนะมันเดี๋ยวเป็นโรคจิตมันไปฆ่าคนอื่นเลย
จริง ใช่ อะแน่นอนนะคะ คนเราเนี่ยอาจจะไม่ไม่อยากที่จะยกน้ำหนักเลย ค่ะโดยไม่มีนกเขาด้วย
เพราะมันเป็นเรื่องที่ทำตายแล้วใครเอารูปฉันมาได้ยังไงเนี่ย
ฉีก เออร้อยแปดสิบ โอ้พี่ม้าพี่ม้าฉีกขนาดนี้เลยเหรอ
องศามีอะไรป่ะ โอ้โหนม นมนมตุ้มเลยนะน่ะ
เลว ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่า
อย่างเวลาเขายกน้ำหนักเนี่ยต้องไปที่ฟิตเนสอะไรอย่างงี้เนี่ยอันนี้ไม่ต้อง
เราเราก็ไม่ต้องใช้วิธีการแบบนี้ก็ได้
ก็คือถ้ามีเวลาบ้างอย่างดูดูโทรทัศน์เนี่ยเราก็หยิบขึ้นมายกนี้ก็ได้ เออนี่ นี่ อ๋ อ
ขยงขยับตัวบ้างอะวันหนึ่ง

นี่คือ คนที่รักตัวเองเขาก็ต้องทำแบบนี้เธอเข้าใจคำนี้ไหม ชอบ

คุณจะได้มีเวลาอยู่กับลูกของคุณได้นานขึ้น
คุณจะได้เห็นความน่ารักเห็นความสำเร็จของลูกคุณต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ไม่ใช่คุณตายไปแล้วแล้วก็ให้มันเป็นไปใน

โอ้ยวินวันเอาให้เลขฉันด้วยนะ

จกเลขเขาซะแล้ว ช่วงหน้า ข่าวที่ฮือฮาที่สุดในช่วงนี้ อะโอเคช่วงหน้า
แม่น้องขวัญออกมาพูดแล้วนะครับ

อยู่คนละปีกใช่ไหมบ้านมุม

บ้าง

เอามาหรือเอาแต่ผมก็เพลินกำลังดูข่าวอื่นอยู่

ตอนนี้เนี่ยนะครับทางแม่ของคุณขวัญก็ได้มีการออกมาพูดเรียบร้อยแล้วนะครับ
รักลูกเสมอแม่ขวัญยันปัญหาไม่ใช่เรื่องเงินนะฮะ
ให้ลูกใช้เดือนละสี่แสนว่าอย่างนั้น

ไม่หรอกนางพูดไปอย่างนั้นเองไม่ได้ถึงหรอก
นางก็พูดไปงั้นแหละ ชอบชอบช่วงใส่ไข่ เจอกระแสถล่มหนักมากตอนนี้นะสำหรับคุณแม่ปราณี
ภูลเกิดนะฮะมารดาของนางเอกสาวขวัญอุสามณีนะครับที่กลายเป็นคุณ
ใจร้ายในสายตาของสังคมขณะนี้ โดยสาวขวัญเปิดใจถึงปัญหาในครอบครัวที่ต้องมาพังเพราะอำนาจ นั่นไง

ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับสำนักข่าวสำนักหนึ่งว่าเรื่องที่ขวัญบอกว่า
ตัวเขาไม่มีเงินใช้ไม่มีทรัพย์สินส่วนตัวคงต้องไปถามเขาเอง
จริงๆแม่ไม่อยากพูดเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวจะคุยกันเองในครอบครัว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้คุยกับขวัญอีกอย่างเรื่องการจัดการเงินในครอบครัวก็เป็นหน้าที่ของคนในครอบครัว
ขวัญเนี่ยยังเด็กอยู่แล้วด้วยตั้งแต่ขวัญอายุสามขวบนะครับนี่คุณแม่นะฮะ

แล้วการที่แม่เนี่ยจะไปจัดแจงอะไรก็ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น

ก็นั่นไงถามว่าทำไมแม่ต้องทำ
ก็เพราะว่าพ่อเนี่ยเขาเสียไปแล้วเหลือแม่คนเดียว
ขวัญก็รับรู้ตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าแม่ดูแลเรื่องนี้มาตลอด
คือมันเป็นหน้าที่ของแม่ที่ดูแลลูก
แล้วอยู่ดีจะมาเปลี่ยนแปลง
จะเอาจะเอาไปให้ใครดูเหรอ
นั่น ประเด็นอยู่ตรงนี้แหละ แม่ถามอย่างนั้นก็เลย
หลังจากนั้นก็เลยมีกระแสโจมตีว่าทำไมขวัญทำงานหนัก

นักข่าวถามอย่างนั้นนะฮะนางปรานีก็ตอบบอกว่า
แม่เอาเงินไว้ให้ลูกใช้คนเดียว
แต่ไม่ได้ให้คนอื่นมาใช้ด้วย
แต่ก่อนการดูแลแต่ก่อนในการดูแลของแม่

ตอนนี้ขวัญจะเอาไปพูดอะไรหรือจะเอาเงินไปไหน
ไปทำมาอะไรก็แม่ไม่รู้แล้ว

ถ้าจะทำลิปสติกก็มาเอาเงินที่แม่แค่นั้นเอง
แต่ตอนนี้เขาก็มารับเงินของละครไปแล้ว
ลองคิดดูว่าเขาพูดได้ยังไงที่บอกว่าตัวเองไม่มีเงิน

เออ
ยังไงเนี่ยผมงงนะ ก็เพิ่งไปรับงวดเดียวป่ะ
แต่หมายถึงว่าตลอดชีวิตเขาเนี่ยเขาเพิ่งรับครั้งแรก
เวลาเขาคือน้องขวัญจะคล้ายกับเหมือนเหมือนเหมือน
ทำไมมึงรู้เรื่องหมดทุกอย่างมึงไปอยู่ในตระกูลเขาด้วยเหรอให้อย่างจี้

คู่แข่งใต้เตียงดาราไงใต้ก้นดารา
ไม่อันนี้เขาเปิดเผยเพราะว่าบางทีเจอน้องขวัญที่สตูไง
คือน้องขวัญเนี่ยเขาบอกว่าตื่นเช้ามาเขาก็มีหน้าที่อย่างเดียว
แม่ก็จะบอกว่าไปทำงานวันนี้ไปไหนไปไหนไปกองนั่นที่นี่
ไปลาดหลุมแก้วเดี๋ยวไปช่องเจ็ดไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็ส่วนเรื่องเงินน้องไม่เคยรู้เลย
อย่างเช่นบางทีมารายการที่โพลิพัฒน์อย่างนี้แม่ก็รับไปอย่างนี้
แต่เพิ่งพักหลังนี้เองที่น้องบอกว่าเอาเงินให้หนูนะ
น้องบอกอย่างนี้เอาเงินจ่ายให้หนูนะอะไรอย่างนี้
คือเนี่ยน้องก็จะไม่รู้เลยว่าน้องได้ค่าตัวอะไรเท่าไห

มาหลังแต่เพิ่งที่น้องเพิ่งดูแลตัวเองก็คือประมาณแบบเข้ามาปี๕๙
เมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมา

ถ้าขวัญกับก๊อฟพิชยะจะคบกันต่อแม่จะว่าไง
นี่ นักข่าวก็กล้าถามนะ
นางปราณีหรือคุณแม่ตอบบอกว่าอันนี้ไม่ต้องเอามายุ่งกับครอบครัวของเราได้ไหม อันนี้ นั่น
คือเรื่องในครอบครัวก็ขอให้แม่คุยกับลูกเองคนอื่นไม่เกี่ยวแล้วฝากบอกอยากให้ขวัญเนี่ยทำใจให้หนักแน่นหน่อย
ทุกวันนี้เนี่ยยังให้เงินเดือนขวัญเดือนละสี่หมื่นอยู่ไหม
แม่ตอบสวนกลับมาทันทีสี่แสน แล้วก็วางหูไป
นั่นไง นั่นไง ไม่ตรง
เพราะว่าต้องตัดสายเพราะมีสายรออีกหลายสาย
ไม่แต่ผมผมถามหน่อยคุณแองจี้เมื่อกี้เนี่ยคุณโปรยไปให้ผมพูดหน่อยว่า

ก็ล่าสุดแม่ให้สัมภาษณ์ทางรายการวิทยุอะไรอย่างนี้

ก็บอกว่าน้องขวัญก็อยู่บ้านแหละ
ลงแม่ไม่ได้โพสต์เองลูกแก้วเป็นคนโพสต์บ้าง
เขาก็วิเคราะห์กันเพราะว่าแม่เวลาคุยโทรศัพท์วันนั้นอะ
คือคุยกันผ่านไทยรัฐนี่แหละใช้ซัมซุง
คุณมดดำว่าไงเรื่องคุณลูกแก้วคุณมดดำว่าไง

ปรากฏว่าคนก็มีการอ้างอิงถึงโดยการดึงคลิปในรายการข่าวใส่ไข่ของเราเนี่ย
ที่พี่มดดำเคยพูดถึงว่าพี่ลูกแก้วเนี่ยเคยแบบว่า
เคยปลอมเสียงบ้างเคยนั่นอะไรกับน้องขวัญบ้างอะไรอย่างนี้
บอกว่าน้องแบบว่าเหมือนก็คือแบบว่าก็ไม่ได้ว่าค่ะ
แต่คือแบบเล่าตามความเป็นจริงที่พี่มดดำเคยเจออะไรอย่างนี้
คนก็เลยโอ้โหบอกว่าคุณมดดำพูดแซ่บมาก

เอาเงินให้ลูกใช้คนเดียวลูกแก้วเหรอครับแม่
คุณอยากอันเชิญคุณมดดำไปคุยกับคุณลูกแก้วนิดนึง
คือตอนนี้ลูกแก้วเองก็โดนจับผิดหลายข้อหาเหมือนกันถูกไหม

คุณลูกแก้วเนี่ยได้มีการไปเรียนต่างประเทศนู่นนี่นั่น
ก็คือมองว่าเป็นเงินของคุณขวัญหรือเปล่าที่คุณขวัญส่งไปเรียน
แต่คุณลูกแก้วก็ได้มีการออกบอกว่าไม่ใช่
เป็นเงินของเขาที่เขาเก็บเงินเก็บเงินมาทำงานมาเก็บเงินแล้วก็ได้ส่งตัวเองไปเรียน
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็มีสื่อบางสื่อเนี่ยก็ได้มีการเอา
ข้อความเก่าของคุณพ่อคุณขวัญที่ก่อนจะเสียชีวิต
นะฮะตอนที่ไปออกรายการเจาะใจเนี่ยออกมาให้ดูบอกว่า
อ้าวตอนนั้นคุณพ่อเขาเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่า
ครอบครัวเราเหมือนกับพ่อเองก็แบบไม่ได้

ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางลูกคนโตคือน้องแก้วเนี่ยอยากไปเรียนต่างประเทศ
ขวัญคิดว่ายังไงขวัญจะให้ไหมอะไรอย่างนี้
ขวัญบอกขวัญให้ขวัญยอมให้พี่ไปเรียน

จบแล้วค่ะอยู่กับสามีที่ออสเตรเลีย
นี่ อยาก รู้จังเลยอะอันนี้เป็นอยากรู้ส่วนตัวเอามีสามีที่นู่นเลย
นะตอนที่แม่เขาบอกนะฮะ
แม่ปรานีเขาบอกว่ารักลูก
ถ้าสมมุติรักลูกเนี่ยทำไมถึงพูดว่า
ถ้าฉันสร้างได้ฉันก็ทำลายได้

คือถ้าสมมุติว่ารักลูกแม่ที่รักลูก
เนี่ยไม่ควรเออใช่ไหม

เป็นคนของประชาชนทั่วไปเนี่ย

คือดิฉันก็มีสื่อของดิฉันเนี่ย

แล้วทำไมถึงแบบว่ามาพูดในลักษณะแบบนี้
คือจริงเนี่ยอย่างที่ฉันก็มีแม่
แม่เนี่ยให้พรดิฉันตลอดทุกครั้งในทุกวัน
ทุกครั้งเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกประเสริฐต่อไป

แม่ถ้าจับใดที่แช่งชักหรือว่าพูดไม่ดีกับลูก
ลูกก็เป็นอย่างนั้นได้เลยทันที นะจะบอกให้แม่นี่แบบ ว่า พระ พระ ใช่ อีก อันหนึ่ง ใช่สิแม่ คือพระ อรหันต์เพราะแม่พระ อรหันต์ของ ลูก แต่ แต่ล่าสุดวันนี้ตอนประมาณบ่าย โมงที่สยามที่สยามสแควร์วันค่ะ ก๊อฟพิชยะออกงาน ใช่ทำไมฮะ คุณก๊อฟ ออกงานวันนี้เดี๋ยวคุณ วันนี้ได้ รู้ว่าคุณก๊อฟจะพูดอะไร อะ อีกเรื่องอะไรวันนี้ ก็เดี๋ยวจะไป อย่า พึ่งสิอีกอัน หนึ่งเรา
เขาก็เป็นคนพูดคุณปรานีก็เป็นคนพูดบอกว่าคุยกันเองในครอบครัว
คุยกันเองในครอบครัวทำไมทุกคนรู้เรื่องกันทั้งประเทศ

อันนี้ก็คืออยากจะถามกลับไปเหมือนกันนะฮะ

ที่ พี่สงสัยอืม ดิฉันเออซึ่งดิฉันเนี่ยสงสัยมากๆเลยเป็นประเด็นใหญ่ๆ อืม
ข้อเนี่ยอีกสามคือจะเอาไปให้ใครดู ที่แม่ถาม

เวลาลูกไปไปไป

ไม่ต้องกลัวลูกโดนผู้ชายหลอกใช่ไหม

กลัวกลัวโดนลูกใช่ไหมคะ

กลัวแสดงว่ากลัวผู้ชายหล่อใช่ไหมอีกอันหนึ่งคือ
แม่บอกเขาก็มาเอาเงินสิพอไปเอาเงินแล้ว
แล้วทำไมตอนที่ขวัญออกมาให้สัมภาษณ์จึง
มีความรู้สึกว่าน้อยใจแล้วก็ร้องไห้
เออไม่คือตอนคืออันนี้ผมก็งงเหมือนกันอันนี้

ทั้งที่เป็นเงินของขวัญแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขวัญจะเริ่มต้นเก็บเงินเอง
มันมองในลักษณะแบบนี้แสดงว่าขวัญโกหกใช่ไหม
แสดงว่าแม่พยายามจะทำให้ขวัญเนี่ยเป็นคนที่กลายเป็นคนพูดโกหกใช่ไหม

ถึงได้ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ได้
อีกอันสุดท้ายนักข่าวถามถึงเรื่องผู้ชาย
อารมณ์เสียขึ้นมาทันทีเลยว่า

แสดงว่าแม่ไม่ชอบก๊อฟใช่ไหม

อันนี้นี่คือประเด็นใหญ่ที่ดิฉันจับหลักทั้งหมดทั้งปวง

คือมันจะมีปัญหามาก่อนนู่นนี่นั่นต่างนานาอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งห้าอันเนี่ย
ลองกลับไปแล้วก็ไปถามตัวเองสิว่า
มัน ควรจะเป็น เกิดมา จากไหนยังไง แค่นี้เองง่ายๆ ที่มันเกิดขึ้นมาจาก ไหน อืม

แต่จริงๆ คนทั้ง ประเทศ ไม่เห็นรู้เลยว่าปัญหาของฉัน เป็นยังไงถูก ปะมันเป็น ปัญหาภายในครอบครัว มันเป็นเรื่องใน ครอบครัวเนอะแต่จริงๆแล้วนะคือทุกคนเขาก็มองกันอย่างนี้ว่าขวัญเนี่ยโตแล้วอายุมันสามสิบแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย

ที่จะต้องออกไปเผชิญโลกเองก็ต้องมี ให้เขาได้ตัดสินใจเองต้องให้เขาลองอยู่เอง ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาจะไปคบกับคุณก๊อฟแล้วคุณก๊อฟเนี่ยอาจจะสมมติ สมมตินะไม่ดีอย่างที่แม่ไม่ชอบต้องให้เขาให้เขาต้องให้เขาลองอยู่แล้วล่ะอยู่ด้วยตัวเองแล้ว ไม่ดี
เขาก็ต้องเรียนรู้ ก็ให้เรียน รู้ไปก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าวันหนึ่งขวัญเสียใจแม่ต่างหากเป็นคนต้องคอยปลอบ แต่ไม่ใช่มาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้อย่างนี้ เออ
ไปอย่างนี้ฉันไม่ให้อะไรไปนู่นนี่เราออกมามีปัญหากันอย่างนี้ ก็อาจจะไม่ถูก เอางี้
พ่อแม่ของวุ้นเส้นเขาก็คงจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน

นี่ไงคือเขาก็ปล่อยแล้วไง

เธอลองกลับไปถามพ่อแม่ของวุ้นเส้นสิ

แต่ว่าไม่เป็นไรมันเป็นสิ่งที่ลูกทำ

เหมือนอย่างที่อีแก่

ถ้าตามใดในชีวิตนี้ไม่เคยเรียนรู้
เธอก็จะแก้ปัญหาในชีวิตของตัวเองไม่ได้

ในเมื่อเธอเองก็เคยผิดมาในชีวิตเหมือนกัน

แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ทำไมแกทำอะ
ฉันขอถามเวลาเวลาพ่อแม่ทุกคนด่าลูกตัวเองนะว่า

ฉันพูดเลยบอกเมื่อก่อนแกก็ทำแบบนี้

แกก็ต้องสอนให้แบบชนิดที่เรียกว่าผ้าขาวนั้นขาวชิบหายเลย

ฟังเธอเองเธอก็สอนไม่ได้
เพราะเธอก็เป็นด่างเหมือนกันในภาพนั้น
ผมก็จะไม่นั่นไงผมก็จะแบบว่าเออลูกอยากทำลูกก็ทำไป

ไม่ได้ตราบใดที่คุณยังมีรักโรคโกรธหลงทั้งหมดทั้งปวง
จากคุณต้องไปปฏิบัติธรรมแล้วแบบว่าไปนิพพานเลย
ดังนั้นคุณต้องยอมรับในสิ่งที่มันจะเป็นขึ้นมาให้ได้หมดทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วเราก็ค่อยมามีเหตุและมีผลทีหลัง

ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในโลกนี้

ไม่ได้พูดนี่ขอพูดแบบว่าสุดเลยนะ

ขำนิดนึงนะขำนิดนึง
ก็น้องแอนทองประสมนะฮะกับคุณผู้ชายที่ชื่อเอ
ซึ่งเขาแบบว่าคบหากันมาเป็นสิบปีก็ยังไม่ลงเอยกัน
แต่มีข่าวเปลยมาว่าลงเอยละ
กะว่าปีหน้าแต่งละอะไรอย่างนี้เป็นต้น
สองคนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ชอบไปแบบว่าเที่ยว
ไปนู่นนี่นั่นต่างนานา
แม้มันก็เลยมีภาพเกิดขึ้นตอนที่เขาไปเยอรมัน

เหมือนน่าจะเอามาใช้ในงานแต่งงานได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ
ก็เป็นสถานที่ที่เขาไปแบบชอบคุ้นเคย
ประเทศเยอรมันนู่นนี่นั่นต่างนานา
ก็ดูดีเราก็ดีใจด้วย

ก็เรียกว่าให้เรียนรู้ไปในชีวิตนี้เห็นไหม
ชีวิตของคนเราพอไปอย่างนี้ก็มีสุข

เหมือนชีวิตของเราอะนะ ใช่พี่แต่หนูก็หนูเนี่ยประสบการณ์แล้วก็ประสบการณ์พ่อแม่เนี่ย
ลูกได้แต่บังคับเขาไม่ได้บังคับไม่ได้ใครเอง
แหละ นี่นะไม่พอใจก็มาเจอกันได้นะ ไม่ว่า จริงจริง แก่ๆอย่าง เงี้ยแหละ ฉัน ชอบเรามีเออ ไม่หรอกผมว่า ปัญหาหนึ่งปัญหาของน้องขวัญ เรื่องนู้นคือ คนเขา กลับมามองพี่ม้าว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าขวัญไปอยู่กับก๊อฟแล้วแล้วแม่แล้วใครจะทำงานเลี้ยงแม่คุณผมว่าแม่เขาคิดอย่างนั้นพ่อแม่มีหน้าที่ดูแลไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ บีบ

ตอนที่แม่ท้องเนี่ยลูกขอให้ท้องหรือเปล่า
ใครใครอยากท้อง

ดังนั้นเมื่อท้องแล้วลูกออกมา

นี่ไง คือ ถูก ไหมคะ แล้วคุณต้องให้ความรัก เอออันนี้จริงว่ะ เอออันนี้อันนี้อันนี้จริงว่ะ
ถูกไหมเมื่อคุณให้ความรักเขามากขนาดไหน
ลูกได้รับความรักอันนั้น ฟัง ลูกก็จะต้องกตัญญูแม่แน่นอน ลูกไม่ได้ขอมานี่ อืม
แต่ถ้าลูกคุณให้ความรักลูกไม่อย่างแบบว่าจริงใจและอย่างเต็มที่
ลูกก็ต้องอากตันอยู่อย่างแน่นอน
ผมอยากจะเปิดโรงเรียนแล้วพี่ม้าเนี่ยไป เออโรงเรียนอะไร
โรงเรียนสอนเด็กเนี่ยแล้ว พี่ม้าเนี่ยเป็นอาจารย์ใหญ่เออ
นั่นคนเดียวเลยนะคนอื่นไม่ต้องมีแล้ว
ได้นะแต่ว่าหัวฉันคงหนอกทั้งหัว
เพราะว่าฉันก็ต้องช่วงหน้าปันกับม้าที่เลิกกันแล้วนะคะ
แต่ปันเข้าไปร่วมแสดงความยินดีกับมาร์ช

ใครของใครของใคร

ตอนนี้นะฮะก็เรียกว่าทำให้เราแบบ
สาวกทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็รู้สึกว่ากรี๊ดการ์ดนะฮะมี

เมื่อกี้หนุ่มดูอยู่ระหว่างที่พี่กำลังใส่นั่นน่ะ

อะหลังจบประเด็นต่างนะครับ
ต่างคนต่างออกเดินจากชีวิตของซึ่งกันและกันนะครับ

แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางคุณมาชเองเนี่ยก็รับปริญญานะครับ
ปรากฏว่าดีใจนะฮะปันเนี่ยเซอร์ไพรส์นะครับมางานรับปริญญาด้วยนะครับ
เรียกว่าทำเอาแฟนนั้นเนี่ยปลื้มปริ่มกันไปตามกันนะฮะ
สำหรับวันซ้อมรับปริญญาของหนุ่มมาสนะครับ
ที่ผ่านมาโดยมีอดีตหวานใจปันเดินทางไปร่วมแสดงความยินดี
ล่าสุดนะครับหนุ่มมาร์ชนะครับก็ออกมาตอบให้แฟนได้หยุดฟินกันนะครับ
บอกว่าสถานะของเราเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้น
ไม่มีกลับมาคุยเป็นฐานะเดิมแต่อย่างใดเลยนะครับ
พอถามถึงเรื่องวันซ้อมรับปริญญาที่ผ่านมานะครับปันมาช่วงเย็น
ตอนแรกเหมือนจะติดงานนะฮะแต่ว่าเจ้าตัวเองก็ชวนไว้นานแล้วนะครับ
คุณมาร์คบอกชวนไว้เอาไว้นะครับเอ่อก็เลยมาช่วงเย็นๆนะครับ
เพราะว่าทางฝ่ายสาวบอกว่าติดงานไม่รู้จะทันไหมสุดท้ายก็มาทัน
ส่วนของขวัญเนี่ยนะครับก็ได้รับเป็นลูกโป่งใบใหญ่นะครับ
ก็มีการแสดงความยินดีมีทักทายตามภาษาเพื่อนฝูงกันนะฮะ
แล้วก็มีคุณแม่มาด้วยก็คุณน็อตบอกดีใจที่ได้รับปริญญาครั้งนี้ด้วยนะครับ
ก็ไม่ต้องฟินคือ เขาเป็นเพื่อนกัน อืม

ไม่เกี่ยว เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับเป็นสิ ไม่เกี่ยวนะ

เออทำไมอะ เซียมนะอันนี้อันนี้ มาไหม

ยี่สิบเจ็ดนะฮะออนไลน์ไม่ทำไม
เอาร้านละยี่สิบเจ็ดอ๋อไม่ใช่ เอากรีนใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ มันมั่ว
น้องกรีนนะคะที่มีข่าวว่าไปอัพไซต์มาแล้วน้องกรีนบอกว่าไม่ใช่
เป็นการออกกำลังกายแล้วก็ลดแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะคะ
ตอนนี้ค่ะก็ได้ออกมาบอกว่า
ขอโทษสื่อที่สื่อสารผิดเรื่องฉีดฟิลเลอร์ที่ไซหน้าอก

ทำได้ครึ่งปีแล้วแต่ก่อนหน้านี้ไม่พร้อมจะเปิดเผย
แล้วก็พอใจกับไซส์ใหม่ไม่ได้จะทำเพื่อโชว์

ซึ่งเขาจะเจอกันในงานเขาเจอกันในงานแล้วก็โอเค
น้องเกรนก็ไม่ได้มีอะไรก็ปกติดี
เพราะว่าก็ดีใจที่พี่เคลลี่เขามีความสุขนะฮะ

ถามเรื่องหน้าอกที่บอกว่าไปออกกำลังกายมา
กรีนตอบว่ากรีนต้องขอบอกก่อนเลยนะ
ว่าวันนั้นเป็นวันที่เราไม่ได้เตรียมพร้อมมาสำหรับตอบเรื่องนี้

แล้วก็ใส่ให้สวยที่สุดตามลักษณะงานของเขา

เราไม่ได้ปิดแต่ว่าเราอยากจะพร้อมในการพูดมากกว่า
ไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับผู้หญิง

แต่เรายังไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็ตกใจด้วย
ไม่ได้ตั้งใจจะโกหกหรือบิดเบือนอะไร
มันมีมูลความจริงกับเรื่องการออกกำลังกาย

กินเวย์แล้วมันขึ้นจริงเหรอ?

รีนอาจจะฟังคำถามไม่ค่อยชัดและพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
ต้องขอโทษพี่นักข่าวด้วยนะคะ
แล้วนักข่าวก็ถามว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่บอกความจริงใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้

แต่ว่าจะมีใครล่ะคะที่ทำมาแล้วจะประกาศว่าทำ

ฮะ นั่นน่ะ
ล่าสุดหมอบอกว่าการฉีดฟิลเลอร์อันตรายนะคะ

เราได้ศึกษาข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้ว
และต้องขอบคุณคุณหมอมากๆที่ให้ความรู้กับหลายคน

ตัวเองก็ไว้ใจเขามีการดูแลด้วยกันตลอดเวลา

จะทำหน้าอกก็ใส่ไปเลยซิลิโคนนี้

ยิ่งตกหลุมตกเหวอะไรเนี่ย

ค่าใช้จ่ายราคาสูงถึงเจ็ดหลักเป็นล้านเลยเหรอคะ

เพราะหลอดหนึ่งหมื่นห้าแล้วมันใช้เป็นยี่สิบสามสิบหลอด
ฟิลเลอร์เอางี้ก่อนเลยนะฮะ

แต่ว่ามันก็ใช้จำนวนมากมากเลยทีเดียว

ฟิลเลอร์มันใช้ตามร่องอะไรต่างอะไรอย่างนี้

ซึ่งมันไม่ใช่เป็นก้อนมันเป็นหลอดเป็นของเหลว
แล้วเนี่ยเป็นอะไรไปนะมันคือกระจายไปหมดเลย
ก็จริงเขาก็ไม่ใช้กันไงเสียเวลา

คนที่ใช้ใน ในในหน้าอกเนี่ยเพราะอะไรพี่? หน้าอก
เพราะว่ามันเติมน้อยนิดเดียวก็เลยใช้อย่างนี้เหรอ

ขอไม่พูดเพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกัน

พอฉีดปุ๊บก็ทำงานได้เลยอะไรอย่างนี้
เข้าประเด็นเนี่ยเวลาจะพูดอะไรต้องคิดก่อน
คิดให้ดีเลยนะตามหลักของพุทธศาสนาที่สอนไว้

ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องพูดเลย

น่ารักมากคนเราต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้พระเอกตัวจริงเลยทีเดียวนะคะ
เขาไล่แล้วเนี่ยอาร์ตพระสุทธิ์เขาไปเจอ

บอกว่าเหมือนกลับไปทำมูลนิธิเดิมเลยนะคะคือ
ชีพเก่านะเจออุบัติเหตุกลางทางนะครับ
ก็จอดช่วยสิครับรออะไรนี่
ตำรวจจับไม้พ่นสีกลางถนนครับ

เมอร์ดิตะตะอะไรเนี่ย คือผมผมชอบ

เขาลงไปช่วยเขาก็ถ่ายรูปแล้วเขาก็มาลงเลย

ที่แบบว่าพอลงไปช่วยแล้วแอปให้คนอื่นถ่าย
แล้วก็เหมือนกับเออทำเป็นข่าวหลุดออกมาว่าฉันอะไรอย่างนี้
อ๋อแต่นี่เขาช่วยจริงแล้วก็เพื่อนถ่ายฮะ

ตั้งใจคือบอกเลยเขาลงไปช่วยนะ
ก็ทำความดีต้องปิดบังอะ

ภูมิใจในสามีตัวเองมากเลย

เราเหรอ ทำเป็นแบบทำเป็นช่วยเหลือคนโถ

ช่วงหน้าเช้าข่าวชัดโซเชียล
จะมาพูดถึงประเด็นเรื่อง
เหตุคาร์บอมสามจุดที่ว่าเรากำลังกังวล
คุณมิ้วและคุณมิ้นก็จะมาบอกท่านผู้ชมว่า

แล้วก็ข่าวลึกมีอะไรกันอีกนะครับ

ตอนเย็นอัปเดตข่าวกอล์ฟให้ฟังนะคะ ตอนเย็น
อัปเดตข่าวคุณก๊อฟนะฮะเดี๋ยวคุณพระดำมาแล้ววันนี้

วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ